ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวแหมครอบครัวของพี่บุ๋มปนัดดากับเรื่องราวรักร้าวของเธอ
ก่อนหน้านี้เธอออกมาชี้แจงแล้วว่าเธอเลิกรากับสามี
ก็คือคุณเอกเอกรินนะคะแยกทางกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราได้เจอพี่บุ๋มแบบตัวเป็นเลย
ก็เลยขออัปเดตข่าวคราวถามถ่ายกันหน่อยบอกว่า
พี่บุ๋มเนี่ยบอกว่าเธอยืนยันนะว่าเธอยังไม่ได้มีการคืนดีกับพี่เอกนะคะ
ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าจะเห็นไปไหนมาไหนกับพี่เอกด้วยกันบ้าง
แต่ว่าก็ไปไหนมาไหนด้วยกันในฐานะเพื่อน
ส่วนสมมุติว่าถ้าหากพี่เอกจะไปเจอผู้หญิงคนอื่นที่ดีกว่า
พี่บุ๋มเองบอกเลยว่าพร้อมทำใจนะคะ
และปีหน้าก็จะลุยงานองค์การทำดีให้ไปถึงในระดับอาเซียนเลยทีเดียวค่ะ

ไปทำกิจกรรมกับเขาเพราะเขาคือผู้ชายที่ผมไว้ใจได้มากที่สุดถูกไหมคะ
ดังนั้นแต่ถามว่าการเป็นหน้าที่คุณพ่อในบ้าน มันยังไม่ได้ไง
เกิดเจอใครสักคนหนึ่งเหรอมันก็คงจะเป็นเรื่องของโชคชะตาที่มันห้ามไม่ได้นะคะ
แล้วเราก็คงได้แต่ยินดีกับเขาเพราะว่า ต่อให้เขาเจอใครก็ตามเนี่ย
แล้วเขาเลือกแล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าเขาเลือกคนที่ดี
ปีหน้าฟ้าใหม่ปีใหม่มีแพลนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้คิวงานมันเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะคงไม่ไม่ได้อะไรมากมาย
เว้นการทำองค์กรทำดีให้เป็น international มากขึ้น แล้วก็คงจะต้องเปิดฐานของการทำองค์กรทำดีให้ชัดเจนมากขึ้น ก็พักเรื่องรักเรื่องหัวใจกันไปก่อนปีหน้าพี่บุ๋ม ก็จะลุมเรื่องขององค์กรการทำความดีมากขึ้น ค่ะ
ก็เป็นแนวทางของเธออยู่แล้วที่ทำมาตลอดนะคะ